คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่นครนายกค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดถึงขั้นเอ่ยปากเลย
พี่อุ๋ยว่าสงสัยคงจะเป็นเวรกรรม ขออโหสิกรรมให้ก็แล้วกันคือมีผู้ชายคนนึง เวรกรรมเลย
เข้าไปในวัดไปขโมยเงินในตู้บริจาคแล้วก็ไปขโมยของในวัด
เห็นกล้องวงจรปิดเอาผ้ามาปิดไว้ด้วย
ขโมยของในวัดเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หนีแล้วไปชนท้ายรถบรรทุกตาย
นี่ไงท่านเจ้าอาวาสก็เลยเอ่ยปากเลยไง เหมือนเป็นเวรกรรมเลยเนี่ย
คือหลังไปขโมยของในวัดไม่ถึงชั่วโมงนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ตายนะรถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถบรรทุกเพราะว่าตัวเองขี่หนีไง

นี่คือเอาผ้าไปปิดกล้องวงจรปิดเพราะผู้ชายคนนี้ขโมยของครับ
ปีนขึ้นไปโต๊ะวางเครื่องหมู่บูชาแล้วก็เอาผ้าไปปิดกล้อง
ขโมยเงินจากตู้บริจาคสามหมื่นกว่าบาทนะ
แล้วก็มันมีเงินเช่าที่ดินวัดด้วยนะคะนี่เห็นหน้าชัดเจนเลยค่ะ
ตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุหลังจากที่ผู้ชายคนนี้ไปขโมยของในวัดใช่ไหมคะ
ตำรวจบอกว่าอ้าวได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถบรรทุกตาย
ที่แยกไฟแดงทหารไทยอำเภอเมืองนครนายก
ห่างจากวัดดงที่เขาไปขโมยของอะ สี่กิโล ครับ
จากการตรวจสอบเอามันใช่เลยคนเดียวกันเลย
ผู้ตายก็คือคนที่เข้าไปขโมยของในวัด
ผู้ตายชื่อว่านายพฤษเพชรใสอายุห้าสิบแล้วนะคะ
วัยยาวัชกรวัดค่ะนายกฤษณะอายุสี่สิบ
ก็พานักข่าวไปดูที่สาราข้างโบสถ์
เป็นสถานที่จำหน่ายเครื่องบูชาวัตถุมงคล
ด้านในเป็นห้องสำนักงานด้านหลังสาราบานกระจกถูกงัด
ภายในห้องสำนักงานมีกระเป๋าสีดำที่วางไว้
ใส่เอกสารสัญญาเช่าที่ดินวัดแล้วก็มีเงินเช่าที่ดินเก็บอยู่
ก็ถูกงัดมุมด้านขวาฉีกขาดไปหมดเลยนะคะเนี่ย
งัดเปิดไปแบบนี้ในกระเป๋าเอาเงินไป
วัยยาวัชกรวัดดงบอกว่าตัวเขาเป็นคนดูแลวัด
และดูแลสาราตรงที่คนร้ายไปก่อเหตุนั่นแหละ
พอรู้ข่าวว่าคนร้ายประสบอุบัติเหตุนะ
ก็ลุกมาเปิดสาราใช้ประกอบพิธี
ดำเนินการทางศาสนาให้ผู้ก่อเหตุคนนี้
ขโมยของวัดนี้ออกไปตายใช่ไหม
แล้วกลับมาประกอบพิธีทางศาสนามาสวดมาชาปนกิจวัดนี้แหละ

คือทีนี้นะคะกล้องวงจรปิดมันเห็นชัด

เขาเข้าไปก่อเหตุตอนประมาณห้าทุ่มสิบสองนาทีนะคะ

รู้ก่อนแล้วกลางคืนรู้ก่อนว่าเขาประสบปฏิเหตุ
แต่เราไม่คิดว่าเขาอาจจะมารัก

เพราะว่าเราไม่คิดว่าเขาจะมารักของเราไง

คือลูกให้ดูเพจตอนตีสองกว่า
ตอนประมาณตีสองกว่าจนแบบเราก็นอนไม่หลับแหละ
เพราะเรามันก็คุ้นเคยกับเขาอยู่แล้ว

วัยวัชกรวัดบอกว่าคือรู้ว่า
จะมาเตรียมสาราเตรียมอะไรประกอบพิธีทางศาสนา
และเอ๊ะสารามันแปลกเหมือนมีคนมาขโมยของ

ก่อนที่จะออกไปแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ

เนี่ยไปขี่จักรยานยนต์ชนท้ายรถสิบล้อตาย

แต่อ้าวสารามันแปลกเหมือนมีคนมาลื้อค้นของในสำนักงานด้วย

เอ้าคนเดียวกันเนี่ยเนี่ยคนนี้แต่เขาก็ทำทำศพให้ ใช่ใช่
ค่ะแล้วของที่ขโมยไปก็เนี่ยเงินเช่าที่ดินวัดสามหมื่น
เงินในตู้บริจาคอีกสามสี่พันอะ
ญาติก็นำศพในพจน์มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนี่แหละ

ท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะพระครูประโชติวีราพรท่านบอกว่าไม่ติดใจ
อโหสิกรรมกันไปช่วยจัดงานศพให้ด้วยค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่านี่แหละสงสัยเวรกรรมละมั้ง
ก่อนที่ในพฤษจะประสบอุบัติเหตุก็เคยพูดกับพระในวัดว่า
จะไม่ขโมยของในวัดนี้นะ
แล้วเหมือนกับสาบานต่อหน้าท้าเวสุวรรณ
เนี่ยสาบานต่อหน้าทาเวสวันแบบนี้ผมจะไม่ขโมยของในวัดนี้นะ
ที่วัดมีอยู่นี่ฮะสองรูปเนี่ยฮะ
ผ่านไปสองวันขโมยของ แล้วเสียชีวิตเลย อ่า

หลานของผู้เสียชีวิตค่ะนางประภาษีอายุสี่สิบ
บอกว่าผู้เสียชีวิตเขาก็สนิทสนมเข้าออกวัด
มาช่วยงานที่วัดเป็นประจำอะค่ะ
เสียใจมากนะคะที่มาก่อเหตุขโมยเงินในวัดแบบนี้
ทางหลานของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ขโมยไป
รวบรวมนำมาคืนวัดให้หมดเลยค่ะ ครับ

คือทางวัดอาจจะใช้งานเขา
ก็คือเก็บน้ำแดง
เก็บดอกไม้กวาดพื้นอะไรอย่างนี้เขาจะอยู่ในนี้แหละ

ใช่ใช่ แล้วพอเรามามาทราบ
หลังจากที่มีการงัดวัดนะพี่
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับทางครอบครัว
รู้สึกยังไงก็เสียใจนะเพราะว่ามันเขาไม่น่าทำ
เพราะมันเป็นของวัดอะเนาะเราก็รู้สึกเสียใจ
แต่ถามว่ามันก็เป็นไปแล้วอะ
ใช่ไหมล่ะแต่เงินทุกบาททุกสตางค์พี่ก็เอาคืนวัดหมดนะ
แต่พอตรวจสอบดูประวัติของในพจน์คนนี้นะคะ
คือในพฤษก็เป็นคนในพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม
พ้นโทษออกมาออกมาจากเรือนจำได้สองปีกว่า
ทางวัดก็เห็นใจ ทางวัดก็บอกอะงั้นก็มาช่วยงานวัดก็แล้วกัน อืม
มาเป็นเด็กวัดให้เงินค่าแรงด้วยนะ
วันละห้าสิบถึงสองร้อยอะค่ะ

ก็อยากจะให้เขามีรายได้ไง
เขาบอกเขาต้องผ่อนรถผ่อนอะไรอยากจะแบบกลับมาเป็นคนดีใช้ชีวิตอะไรแบบนี้
ทางวัดก็ช่วยแต่ก็มาขโมยเงินในวัด
และสุดท้ายก็ไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตค่ะ
นี่แหละเขาบอกว่าใจต้องแข็งนะ
คือพออยู่กับวัดแล้วบางทีรู้ว่าตู้นั้นมีเงินตู้นี้มี

ใช่ไหมทุกผู้ชมครับดูเหตุ